ไปดูความคืบหน้าครับกรณีที่ลูกชายนายตำรวจใหญ่นะครับ

ต้องใช้คำนี้ถูกกล่าวหาว่า
กระทำชำราวน้องนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
มารับทราบสองข้อหานักแล้วนะฮะ

เป็นลูกชายของตำรวจระดับรองผู้บังคับการนะครับ
ที่ถูกกล่าวหาว่าลวงนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปี
ล่วงละเมิดทางเพศที่โรงแรมม่านรูดย่านบางกรวย
แล้วก็ให้เงินห้าร้อยบาทปิดปาก
พร้อมทั้งถ่ายคลิปไว้แบล็คเมลด้วยนะครับ
เขาเนี่ยเข้ามอบตัวแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหากับ

ซึ่งหลังจากการสอบปากคำเสร็จแล้วนะครับ

ผู้สื่อข่าวมีสังเกตว่ามีสีหน้าเคร่งเครียดนะฮะ

สีดำที่มาจอดรอรับอยู่แล้วก็ออกจากสอนอไป
ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยสักคำเดียวนะฮะ

ผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษ
โดยยอมรับว่าเป็นคนพาเยาวชนไปจริง
แต่รายละเอียดไม่ขอเปิดเผย
และขอไปให้การในชั้นศาลฮะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาครับ

พรากผู้เยาว์เด็กอายุเกินกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่ถึง สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจาร
แล้วเนื่องจากเป็นการมามอบตัวครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ข้อกฎหมายบอกไว้แบบนี้
คือตำรวจเนี่ยยังไม่ได้ออกหมายจับทำให้ตำรวจไม่มีอำนาจควบคุมตัวครับ
หลังจากแจ้งก็หาก็ต้องปล่อยตัวไปก่อน
วันนี้เนี่ยนะครับมีนัดหมายผู้ต้องหาไปที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันครับเพื่อขออำนาจศาลฝากขัง
ซึ่งผู้ต้องหานะครับสามารถยื่นสิทธิขอประกันตัวในชั้นศาลได้
แต่เบื้องต้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงครับ
ตามกันต่อสำหรับคดีนี้นะคะ